เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราจะย้ำเตือนกันทุกวีทุกวันเลยต่อจากนี้
ให้ใส่หน้ากากกันทุกคนเพราะว่ามันเริ่มได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง
จากการติดตามข่าวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกถึงแม้ว่า
เราเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นเยอะมากแต่ไอ้โควิดสิบเก้ามันก็ยังอยู่
วางใจยังไม่ได้วางใจไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นพี่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอกับคนที่แบบ
ไม่ทำตามมาตรการกับทางภาครัฐไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แบบนี้ลงโทษซะหน่อยดีไหมจะได้จำ

อันนี้ลงโทษหรือว่ามาชวนเต้นคะออกกำลังกาย
เขาถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์ไว้เป็นการลงโทษน้องกลุ่มนี้
กลุ่มนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องนะ ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ใบขับขี่ก็ไม่มีและที่สำคัญ หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่
โดนซะ ยังไงล่ะงั้นทำโทษจะได้จำนี่พี่ทหารเราบอกว่า
นี่สก๊อตจัม น้องๆบอกเอาทำยังไงครับสก๊อตจัม จ้า
สอนหน่อยสอนสก๊อตไบท์เอาไว้ล้างจาน นี่ทำอย่างนี้ย่อ
แบบนี้ย่อแบบนี้ก็จะได้จำไงว่าเออนะถ้าเกิดขับขี่รถมอเตอร์ไซค
ยังไงใส่หมวกกันน็อกพกใบขับขี่มาด้วยถ้ามีนะแล้วก็ที่สำคัญ
หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงนี้นะครับคือเขาทำแบบนี้นะ
ก็ยังดีกว่าที่จะลงโทษแบบว่าหนักหน่วงไปกว่านี้เนาะ ใช่ก็คือเหมือนให้จำมาแหละ
คุณผู้ชมเรายังจำเป็นมากนะคะกับการออกจากบ้านทุกครั้ง
เตือนสติตัวเองว่าอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยออกมาใช่
เพราะหลายที่เนี่ยคุณลืมแล้วคุณเข้าไปไม่ได้เลยนะ ใช่
เออจำเป็นมากนะคะตั้งการ์ดกันไว้ดีๆคุณผู้ชม